อดภัยดีทุกอย่างเขาก็ดูแลดีทุกอย่าง
หาข้าวหาน้ำให้กินทุกอย่าง

ขอให้เป็นเรื่องส่วนตัวของเราเนาะ ใช่ของส่วนตัวของเราใช่
ก็พามาที่โรงพักข้างๆเนาะก็มาคุยกันมานั่งมาทะ
ถามว่า เป็นยังไงอะไรเหตุการณ์มันเป็นอะไรยังไงยังไง
เขาก็มาถาม อืม เราก็บอกไว้ตามเหตุการณ์ที่เรา

ก็คือเราเราก็คือเราเราจะเลิกเลิกกับเลิกกับเขาใช่ไหมครับ ก็ยังไม่ได้

นี่มันก็ขอเคลียร์กันกับเรื่องของเราเนาะไม่ได้
แต่ว่าเรื่องปัญหาที่ว่าเอาเรื่องเอาราวไหม
คือถ้าเขาทุบตีเราเราก็ควรเอาเรื่องใช่ไหม

แต่ถ้าเรา ไปพูดนู่นนี่นี่เนี่ย

แต่คืออยู่อยู่กับเขาเราเราก็ปลอดภัยดีทุกอย่าง
ภัยดีทุกอย่างเขาก็ดูแลดีทุกอย่าง
หาข้าวหาน้ำให้กินทุกอย่าง
แล้วส่วนส่วนเรื่องเคลียร์เคลียร์กันนี่

ใช่ห้องส่วนตัวของเราใช่
ทางสามีของพี่กับน้องผู้ชายเขา

เพราะว่าตำรวจก็ไม่ให้เจอหน้ากัน

ญาติทางอะไรก็ไม่ได้เจอหน้าเขาสักคนนะ

แต่คือเราเราก็คงไม่ไม่เอาเรื่องเอาราวใครเนาะเพราะว่ามัน ไม่
ก็หลังจากนี้เราก็จะเคลียร์กันกันเองละเนาะ ใช่ค่ะ
ก็เรื่องมันก็จบด้วยดีนะ ก็ไม่ได้มี

โอ้โอ้โอ้โอ้

โอ้โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้โอ้

โอ้โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้โอ้

โอ้โอ้โอ้โอ้

โอ้โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้โอ้